ในวันนี้ประชาชนก็ร่วมหลั่งไหลกราบสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ
ขณะที่กำลังเคลื่อนที่ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เพื่อที่จะรอร่วมสวดอภิธรรมคืนแรกวันนี้พร้อมกับร่างครูใหญ่อีกทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสามร่างค่ะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะกับคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะเชิญเลยค่ะ
ขณะนี้สรีระสังขารของครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
ก็เคลื่อนขบวนมาถึงศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่ามกลางประชาชนพุทธศาสนิกชนรวมถึงบรรดาลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณเอง
ก็มารอเพื่อที่จะกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
จนถึงตอนนี้ทุกคนก็ได้มารวมกันที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้เพื่อที่จะร่วมพิธีขอขมา
ซึ่งจะเกิดขึ้นในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาที่จะถึงนี้นะครับ
เราไปดูบรรยากาศล่าสุดตอนนี้กันนะครับภายในศูนย์ประชุมนั้นมีบรรดานักศึกษานะครับ
ทั้งจากคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์
แล้วก็เจ้าหน้าที่รวมถึงนักศึกษา

เตรียมตัวเพื่อที่จะมาร่วมพิธี
ขอขมาครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
และก็ครูใหญ่อีก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ร่าง
ที่อุทิศถวายร่างกายนะครับ
ให้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ได้ทำการศึกษาโดยร่างครูใหญ่ทั้งหมดนะครับจะอยู่ด้านบนเวที
โดยตรงกลางนั้นจะเป็นหีบไม้หอมลงรักปิดทอง
บรรจุร่างครูใหญ่พระเทพวิทยาคมครับ
ไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากันก่อนนะครับ
ขบวนเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพระคูณปริสุทธโธ
จากคณะแพทยศาสตร์ได้เริ่มขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที
มีประชาชนมารอกราบสรีระสังขารกันเนืองแน่นนะครับ
ตรงบริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลศรีนครินทร์
แล้วก็รอเก็บเหรียญโปรยทานดอกคูณบุญ

จากนั้นขบวนก็เคลื่อนต่อไปยังถนนมิตรภาพ
ผ่านแยกวัดป่าอดุลยาราม
นะครับแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนกรปภึก
ตลอดสองข้างทางเองก็ยังมีประชาชน
รอกราบสักการะสรีระสังขารกันอย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับรถที่ใช้เคลื่อนสรีระสังขาร
หลวงพ่อคูณนั้นเป็นรถโบราณเปิดประทุนของ
พระพรหมมังคลาจารย์นะครับหรือว่าเจ้าคุณธงชัยที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปด
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะครับที่กรุงเทพมหานคร

จากนั้นขบวนก็ตรงไปจนถึงทางเข้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
ระยะทางรวมประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ
จากนั้นก็จะมาตั้งขบวนใหม่โดยมีพระที่บวชใหม่ หนึ่งร้อยหนึ่ง รูป
เพื่อถวายแด่หลวงพระคูณถือสายโยงนำหน้า
พระที่บวชใหม่ หนึ่งร้อยหนึ่ง รูปนี้นะครับก็จะบวชมาจากนครราชสีมา ห้าสิบห้า รูป
แล้วก็บวชที่ขอนแก่น สี่สิบหก รูปนะครับจะปฏิบัติธรรมจนถึงวันที่ สามสิบ มกราคมนี้
เมื่อขบวนมาถึงด้านในศูนย์ประชุมนะครับก็เตรียมพิธีขอขมาร่างครูใหญ่
พร้อมกันอีกครั้ง มีบรรดาลูกศิษย์ที่มาวันนี้นะครับต่างรู้สึกยินดีกับหลวงพ่อคูณ
ที่มาถึงวันนี้เป็นวันที่ประสบความสำเร็จดังที่หลวงพระคูณตั้งใจไว้
ก็คือการให้ทานจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต
ก็คือการอุทิศร่างกายเป็นครูใหญ่
แล้วก็จะจดจำคำสอนของหลวงพระคูณไว้ตลอดไป
ไปฟังเสียงจากลูกศิษย์ของหลวงพระคูณกันครับ

แต่สิ่งหนึ่งที่ดีใจก็คือท่านได้สำเร็จตามที่ท่านต้องการ
การที่มาบริจาคร่างกายโรงพยาบาลขอนแก่นนั้น
เป็นความประสงค์ของท่านที่ท่านอยากบริจาค
ท่านสอนว่าคนเราเกิดมา หนังสือไม่ได้เล่าได้เรียน
ต้องให้ร่างกายเราเป็นวิทยาธาน

ว่าอย่าไปห่วงตัวว่าเราหน้าตาดีหรือรูปหล่อหรือสวย
อย่าไปห่วงเมื่อตายก็เน่าเปล่าเสียเปล่า
ถ้าเราไม่เอาร่างของเราบริจาคให้คณะแพทย์
แล้วแพทย์ไหนจะเอาร่างมาเรียน
เพื่อได้เป็นแพทย์มารักษาคนต่อไป
อีกสักครู่ก็จะเริ่มพิธีขอขมาร่างครูใหญ่
โดยมีนักศึกษาทั้งจากคณะแพทยศาสตร์
คณะพยาบาลศาสตร์รวมถึงเจ้าหน้าที่คณาจารย์
แล้วก็ประชาชนรวมถึงบรรดาลูกศิษย์ของหลวงพระคูณ
ก็จะร่วมในพิธีนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็เวลาหนึ่งทุ่มตรงวันนี้จะเป็นการสวดพระอภิษฐรรมคืนแรก
แล้วก็เจ้าหน้าที่จะเปิดให้ประชาชน
ได้เริ่มเข้ามาวางดอกไม้จันทร์วันนี้เลย

ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเริ่มเปิดให้ประชาชน

ขออภัยครับตั้งแต่แปดนาฬิกาไปจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน
จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ครับ

รายงานสดจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ